ส่วนที่จังหวัดตากนะคะมีคนร้ายค่ะรูปร่างท้วมหน่อยนะคะ
เข้าไปวิ่งราวเป็นทองคำนะคะสร้อยคอทองคำหนักสามบาท
มูลค่ากว่า แปดหมื่น บาทจากร้านทองอยู่ใกล้ๆตลาดเทศบาลสาม
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

เดินเข้ามาในร้านนะคะขอดูทอง

เส้นแรกค่ะ ใส่เข้าไป อ่าเส้นแรกใส่เข้าไปก่อนนะคะ ดูเอ๊ะดูกระจกด้วยนะหันมาดูกระจกนะคะ ตอนแรก เส้นแรกก่อน
ดีไหมสวยไม่สวยและถอดออกนะเหมือนเลือกจริง

แต่หยิบอีกเส้นหนึ่งใส่พร้อมกันเลยทีนี้

ได้ทองไปเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบนาฬิกา

ตำรวจสพเมืองตากนะคะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้วนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดจากห้างทองแม่ทองคำ

นางกัญญามโนวชิรสันเจ้าของร้านค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังคงอยู่ในอาการตกใจนะคะ
มาด้วยเนี่ยนะคะรูปร่างท้วมหน่อยสูงประมาณ
หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรไม่มีอาวุธนะทำทีเข้ามาเลือกซื้อทอง
สามบาทแล้วก็เอาออกจากคอไปหนึ่งขอเปลี่ยนลายไอ้
เปลี่ยนลายนี่แหละไอ้ลายที่ขอเปลี่ยนไปเนี่ยเส้นนี้แหละอยู่ในคอแล้วก็เดินออกจากร้านไปหน้าตาเฉยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ขออนุญาตบอกรุ่นบอกทะเบียนด้วยนะคะ
แต่เขาบอกว่ากล้องวงจรปิดมันอยู่ไกลหน่อยมันเห็นตัวอักษรไม่ชัดนะคะ
แต่จอดอยู่ที่หน้าร้านค่ะหลบหนีไปทางสะพานกิติขจร
เบื้องต้นนะคะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยนะคะกับคนร้ายรายนี้ค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาทีคนเดียวกันนี่แหละไปทำทีขอดูทองที่ร้านทองอีกร้านหนึ่ง
อยู่หน้าโรงเรียนตากพิทยาคมและท่าทางเนี่ยน่าสงสัย
เจ้าของร้านก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายคลิปไว้นะคะ
ขณะที่เขาเดินวนขอดูทองในร้านเนี่ยสองรอบแล้วก็เดินออกจากร้านไปค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรไปเนี่ยนะคะเจ้าของร้านโทรศัพท์บอกตำรวจ
แล้วผ่านไปห้านาทีเขาก็ไปก่อเหตุที่ร้านที่เขาได้ทองออกไปเนี่ยนะคะ
ห่างกันประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจวิทยุสกัดตามเส้นทางหลบหนีพร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูลักษณะคนร้ายเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายคาดว่า